จังหวัดแพร่นะคะมีเจ้าของร้านยี่สิบบาททุกอย่างเนี่ยค่ะ
ถูกแทงค่ะเป็นสองสามีภรรยาซึ่งก่อนหน้านี้เคยมาที่ร้าน
แล้วก็มีปัญหากับพนักงานขายจนไปแจ้งความกัน
กลับมาอีกครั้งหนึ่งเจ้าของร้านก็เข้าไปเตือนนะคะ
สุดท้ายก็ถูกสองสามีภรรยาเอามีดแทงบาดเจ็บสาหัสค่ะ
ก็อย่างที่เราเห็นนี่แหละค่ะสองสามีภรรยา
จริงเขาไม่ได้มาครั้งแรกเนี่ยครั้งที่เขามาเนี่ย
มาเป็นครั้งที่สองแล้วผู้บาดเจ็บที่ยืนอยู่หลังเคาน์เตอร์
ก็คือเจ้าของร้านแล้วก็จะเห็นว่ามีปากเสียงกัน
ปลาของใส่ชกต่อยกันนะเจ้าของร้านเนี่ย
ถูกผลักไปที่ชั้นวางของแล้วก็ถูกแทงค่ะ
พนักงานของร้านเนี่ยพยายามจะเข้าไปช่วยนะคะ
แต่ว่าก็ถูกสองสามีภรรยาทำร้ายไปตบหน้าเขานะคะ
นี่คือเมื่อวานนี้ตอนห้าโมงเย็น
ตำรวจไปที่เกิดเหตุนะคะก็ไปพบคุณนันตชัย

มีดเนี่ยปักคาที่สีข้างซ้ายเลยค่ะ
แล้วก็มีแผลถูกแทงอีกแห่งหนึ่ง
พบรอยเลือดหยดเป็นทางยาวต้องรีบนำตัวไปรักษานะคะ
ส่วนพนักงานของร้านคุณสิรินทรก็ถูกทำร้ายเหมือนกัน
บอกว่าสองคนนี้เคยถูกเขาเนี่ยนะคะ

เมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมานะคะ
เพราะว่าฝ่ายหญิงมาตบหน้าเขา
โดยบอกว่าเนี่ยติดของติดป้ายราคาแพงเกินจริง
ไปแจ้งความแล้วแต่คดีก็ไม่มีความคืบหน้าอะไร

เจ้าของร้านเข้ามาเจอเขาก็เลยพูดคุยตักเตือน

แล้วก็นำไปสู่เหตุการณ์ที่เราเห็นในคลิปนี่แหละค่ะ ครับ
ล่าสุดตำรวจลงพื้นที่ติดตามผู้ก่อเหตุนะคะ
ซึ่งก็ทราบว่าเป็นแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยว
อยู่แถวประตูยั้งม้า

ตามข่าวบอกว่ามีอาการทางจิต
แล้วก็เมื่อปลายเดือนธันวาคม

อย่างที่บอกล่ะค่ะมาก่อเหตุทำร้ายพนักงาน

กลับมาอีกนะคะ

หัวร้อนขึ้นมาก็เลยก่อเหตุขึ้นอีกครั้งหนึ่ง

ขณะที่ผู้บาดเจ็บตอนนี้พ้นขีดอันตรายแล้วค่ะ
ยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ

จะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดค่ะ
ซึ่งเขายืนยันว่าเขาจะดำเนินการถึงที่สุดก็ครับ